ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูนะคะ
เป็นคดีที่สามีเนี่ยขับรถยนต์ไล่ชนรถจักรยานยนต์ของภรรยา
จนรถล้มครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหเอามีดไล่แทงซ้ำ
ภรรยาเนี่ยเสียชีวิตคาที่หลังก่อเหตุก็หนีไป
สุดท้ายทนแรงกดดันไม่ไหวติดต่อญาติให้พา
เข้าไปมอบตัวกับตำรวจนะคะอ้างว่าโมโห ที่ภรรยาเนี่ย
เอาเงินที่หามาได้ไปให้ชายชู้จนหมด อืม
นายคำตันราชบัวศรีอายุสี่สิบแปดปีผู้ต้องหา
ถูกตำรวจภูทรสพศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูสอบปากคำนะคะ
หลังจากที่เข้าไปมอบตัว นายคำตันเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับค่ะ
คดีที่ใช้รถยนต์ไล่ชนรถจักรยานยนต์ของนางอุบลชัยสงฆ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ภรรยาที่ขี่อยู่บนถนนข้างไร่อ้อยเส้นทางซอยข้างกำแพงรั้ว
ลานรับซื้อข้าวมันสำปะหลังของบริษัทไทยพิพัฒน์ถนนศรีบุญเรืองชุมแพ
ที่บ้านลาดกรุงศรี แล้วรถภรรยาก็เสียหลักล้มอะนะคะ
ตัวนายคำตันสามีก็เอามีดไล่แทงซ้ำจนภรรยาเนี่ยเสียชีวิตขาดที่
พอมอบตัวแล้วตำรวจก็คุมตัวนายคำตันไปทำแผนค่ะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุแล้วเขาก็รับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
ที่ฆ่าภรรยาก็เพราะว่าแค้นภรรยาไปคบชู้ไปมีผู้ชายคนใหม่
แล้วเอาเงินที่ตัวเองหามาได้เนี่ยไปให้ชายชู้จนหมด
หลังก่อเหตุก็หนีไปตามป่าเขา กินน้ำเปล่าประทังชีวิต
ทนแรงกดดันไม่ไหว ก็เลยติดต่อญาติขอเข้ามอบตัว
ผู้บังคับบัญชาทางตำรวจภูทรภาคสี่ก็นำเฮลิคอปเตอร์มาบินวนค้นหานะคะ
ก็ระดมกำลังตำรวจตำรวจอาสาช่วยกันตามตัว
แล้วนายคำตันก็สำนึกผิดสุดท้ายมอบตัวเอง
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ค้นหาอยู่สักระยะหนึ่ง
สรุปเราโดนกดดันจะกลับไปขอขมาญาติอะไรไหมหรือจะไปขอ
ผมไม่ไปครับไม่มามอบตัวหรอก ไปดูเรามีน้ำมัน เหตุผล เหตุผลหลัก ที่มอบตัว ก็น้องสาวแม่
แล้วก็พ่อเนี่ย มันต้มเงินผมไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เบื้องต้นก็
ดำเนินคดีนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ครับ